เมื่อวานก็สนุกเข้มข้นสุดท้ายเราแพ้ไปแน่นอนแหละครับ
ก็คงไปลุ้นในเกมที่สามซึ่งโจทย์มันก็ไม่ได้ยากเกินไป
แต่ก็ถ้าเล่นเสมอในฟุตบอลมันก็ไม่ได้ง่าย
ใช่ครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยโอกาสเข้ารอบยังอยู่ในมือเรานะครับ
ต้องไปลุ้นอีกคู่หนึ่งเลยคือถ้าสมมุติว่าเราทำได้เนี่ยก็จบไป
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นครับก็คืออาการบาดเจ็บของกำลังหลักของเรา
ทั้งสุภชัย สุภโชค สุพนัทนะครับดูเหมือนจะมีอาการเจ็บพร้อมกันครับ
ซึ่งยังคงต้องลุ้นกันแบบวันต่อวันเลยนะครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวลองไปพูดถึงข่าวนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่า นักเตะพวกสามสุขเนี่ยพอเจ็บเสร็จปั๊บ
เราเห็นเลยนะครับว่าทีมไทยอ่อนกำลังลงไปมาก
ในเกมเมื่อวานที่เจอกับทางออสเตรเลียนะครับเราแพ้ไปหนึ่งสองแน่นอนครับ
นัดสุดท้ายอย่างที่ข้าวบอกไปผลเสมอเนี่ยมันก็การันตีสู่การผ่านเข้ารอบแล้ว
แต่ถ้าเกิดชนะเนี่ยก็ลุ้นผลคู่ออสเตรเลีย
เราก็อาจจะมีโอกาสเข้าที่หนึ่งด้วยถ้าผลอีกสนามหนึ่งไม่เป็นใจนะครับ
ใช่ครับถ้าเข้าที่หนึ่งที่สองมันก็อาจจะมีผลในเรื่องของขวัญและกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเข้ารอบก่อนนะครับ
คืออยากให้ดูเกมเมื่อวานนี้เพราะว่านักเตะที่เดินออกมาเนี่ย
อย่างสุพนัทเมื่อวานเดินออกมาเนี่ยกระเพกชัดเจนเลยนะครับ

สุภาชัยด้วยนะครับซึ่งสุภาชัยเนี่ยล่าสุดเห็นว่ามีอาการตรงข้อเท้าเนี่ย
สุพนัทเห็นตามภาพก็คือเดินกระเพกแบบเดินไม่ได้เต็มรูปแบบ

ใช่ครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นก็คือในเกมเนี่ยมีการส่งสัญญาณ
ว่าไม่ไหวนะครับทำให้สุพนัทถูกเปลี่ยนออก
แล้ววันนี้ไม่ได้ไปซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วย
ส่วนสุภาชัยมีอาการคล้ายๆกับเลือดคั่งนิดนึงที่ที่ข้อเท้านะครับ
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ไปซ้อมเหมือนกัน นะครับจากล่าสุดก็ต้องลุ้นกันแหละครับ
วันต่อวัน ไม่ได้ไปพบแพทย์คือไม่จำเป็นต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล
จากการประเมินเบื้องต้นของทีมแพทย์แต่ว่า จะลงได้หรือไม่ได้
ทันวันที่สิบสี่หรือไม่เนี่ยต้องดูวันนี้ต้องดูพรุ่งนี้
เราก็ต้องดูวันที่สิบสี่ด้วย วัดใจเลยนะว่านิชิโนถ้าถ้าไม่ได้จริงๆอะ
มันก็ต้องกล้าเปลี่ยนแปลงผู้เล่นลงไปซึ่งที่ผ่านมาสองเกมเนี่ย
ก็ไม่ได้ก็มีรายชื่อใหม่จากเกมที่แล้วที่ลงไปนะครับ
อย่างพวกกองหน้าที่เห็นลงไปแล้วก็จริงแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ได้เปลี่ยนทัพตำแหน่งกันเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ในการเปลี่ยนรูปเกม
ดังนั้นพอตัวหลักเจ็บแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องหาตัวหลักลงไปแทนให้พอ
ไอ้ตัวสำรองที่จะไปแทนตัวหลักที่มีอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ามีในใจ
ในการแก้ปัญหาล่วงหน้าหรือเปล่านะสำหรับนิชิโนก็น่าเป็นห่วงนะครับแต่เอาใจช่วยนะครับ
เพราะว่าดูแล้วผลงานถ้าไม่ดีจริงเนี่ยก็คงไม่ลุ้นจนถึงเกมสุดท้าย
ใช่ครับนะครับส่วนเกมเมื่อวานนี้ก็มีสิ่งที่น่าชื่นชมอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
จำนวนแฟนฟุตบอลนะครับเพราะว่าแฟนฟุตบอลที่เข้าชมเกมระหว่างไทยกับออสเตรเลียเนี่ย
กลายเป็นสถิติใหม่ของการแข่งขันฟุตบอลยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียเลยนะครับ
แฟนฟุตบอลเมื่อวานเนี่ย สองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบสอง คนครับ
ถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดหลังจากที่จัดการแข่งขันมาแล้วสี่ครั้งก็คือ
โอมานเป็นเจ้าภาพกาต้าเป็นเจ้าภาพจีนเป็นเจ้าภาพและไทยเป็นเจ้าภาพ
แมตช์นี้ก็คือแมตช์ที่แฟนฟุตบอลเยอะที่สุดนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่เยอะที่สุดคือเกมที่จีนเจอกับกาตาร์นะครับ
ผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย คน
เจออีรักษ์ซึ่งเป็นแมชที่มีความสำคัญที่สุดของเรานะครับ
ถ้าเกิดว่าแฟนฟุตบอลเรามากันเยอะอาจจะทำลายสถิติอีกก็เป็นไปได้
อ่าก็เชื่อมั่นว่าเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าหลายคนนี่
เฉพาะที่สอบถามเรามาเนี่ยก็โอ้ถามกันใหญ่เลยครับว่า
บัตรยังซื้อตรงไหนกันบ้างบางคนเนี่ยไม่ได้สนใจเกมมาก่อนไง
ก็เห็นต่อแถวในตอนที่เจอกับทางออสเตรเลียเมื่อวานผมไปยืนดูอยู่เนี่ย
ก็มีหลายคนไม่ได้บัตรเหมือนกันนะ อืม
เพราะฉะนั้นแมชเจออีรักษ์ไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ
จริงเมื่อวาน แพ้ไม่ได้เสียหายต่อการเข้ารอบ
พูดง่ายนะครับอยู่ที่นัดสุดท้ายนั่นเองนะครับ
ก็เน้นย้ำนะครับว่าวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ
มกราคมสองทุ่มสิบห้านาทีนะครับ
ไทยก็ขอเพียงแค่หนึ่งคะแนนไปอย่างน้อยคือเสมอนั่นแหละ
ก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จครับ